ฮะหุ้นไอทีวีนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะฮะ
คุณแยมถัปนีเอียดศรีชัยได้เปิดคลิปการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี
ในรายการข่าวสามมิติเป็นคลิปภาพและเสียงที่บันทึก
การประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาไว้นะครับ
ปรากฏว่าเสียงภาพชัดเจน แล้วในการประชุมเนี่ยมีการถามจากกลุ่มผู้ถือหุ้น
ถามใครฮะคนในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นในจอเล็กเนี่ยนะฮะ
ก็คือคุณคิมสิริทวีชัยซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการบริษัท
และอยู่ในฐานะประธานที่ประชุม คุณคิมเนี่ยเห็นข้อความจากการถามของผู้ถือหุ้นคนหนึ่ง
ชื่อนายพานุวัฒน์ขวัญยืนคนนี้มีความสำคัญนะคุณ
เพราะว่าคุณพานุวัฒน์ขวัญยืนเนี่ยซื้อหุ้นไอทีวีต่อจากคุณนิกแสงสิรินาวิน
จำได้ไหมฮะคุณนิกแสงสิรินาวินเป็นอดีตผู้สมัครพักอนาคตใหม่
หลังจากนั้นเขาก็เลยขายหุ้นของไอทีวีให้กับคุณพานุวัฒน์ขวัญยืน
และตอนนี้คุณนิกซ์ย้ายไปอยู่พักภูมิใจไทย
เป็นคนเปิดประเด็นเรื่องของคุณพิธาที่ถือหุ้นสื่อไอทีวี
ปรากฏเมื่อคุณพานุวัฒน์ขวัญยืนถามประธานการประชุม
ก็คือคุณคิมสิริทวีชัยถามว่าอะไรคุณ
ถามว่าไอทีวียังทำสื่ออยู่หรือไม่
แล้วในที่ประชุมนั้นนะฮะซึ่งมีการประชุมผ่านสื่อออนไลน์เนี่ย
คุณคิมตอบว่ายังไงไปฟังเสียงจากคลิปนี้นะครับ มีคำถามจากคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนมาด้วยตนเองนะครับ มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับ
ตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับ ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน คุณวิรัตนะครับ ข้องประกิจนะครับ หากคดีความต่างๆจบสิ้นเรียบร้อย บริษัทจะมีปันผลไหม
จะเข้า ตลาดหลักทรัพย์อีกหรือเปล่า

นะครับเอ่อขอเรียนอย่างนี้นะครับ
ก็ผมว่าผลของคดีเป็นเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น จุดสำคัญที่สุดนะครับของบริษัท
นี่ครับคุณผู้ชมฮะอันนี้เขาบอกว่าเป็นเทปที่บันทึกการประชุมออนไลน์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ
แล้วก็คุณคิมสิริทวีชัยประธานกรรมการบริษัทรวมถึงประธานในที่ประชุมบอกว่า
แต่คุณผู้ชมฮะเอกสารที่เคยเผยแพร่ก่อนหน้านั้นนะครับว่าเป็นเอกสารรายงานการประชุมสามัญ
ผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และผู้ถือหุ้นสอบถามเข้าไป
แต่ปรากฏว่ามีการแอบอ้างว่าคำตอบของคุณคิมก็คือปัจจุบันบริษัทยังดำเนินการอยู่
ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ
มันก็เลยมีคำถามว่าอะไรลวงกันแน่ ระหว่างรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น อืม
ที่เป็นเอกสารเป็นบันทึกออกมากับคลิปภาพและเสียงที่คุณแยมถาปนีเปิดเผยออกมาเมื่อคืนนี้
คือบางคนก็จะบอกว่าภาพและเสียงเลยนะมันบันทึกเอาไว้ได้หมดเลยนะ
ครับนี่ครับคุณผู้ชมฮะคนที่เกี่ยวข้องที่ต้องออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณคิมสิริทวีชัยประธานกรรมการบริษัทแล้วก็ในฐานะประธานในการประชุมวันนั้นด้วย
อกจากนี้ก็ยังมีคุณจิตชายมุสิกบุตรเป็นใครล่ะฮะ
เป็นกรรมการผู้สอบทานและแก้ไขบันทึกการประชุมนี้
เพราะสองรายชื่อนี้เป็นคนเซ็นเอกสารเรื่องของรายงานประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี หกหก
ซึ่งเป็นเอกสารที่เมื่อกี้เราให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
อกจากนี้ยังมีคุณนิกแสงสิรินาวินที่ออกมาพูดเรื่องนี้
คุณพานุวัฒน์ขวัญยืนที่ต้องออกมาพูดเรื่องนี้
คุณพิธาต้องออกมาพูดเรื่องนี้กรกตต้องออกมาพูดเรื่องนี้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมไปก้าวไกลกันก่อนเลย
เพราะว่าก้าวไกลตอนนี้นัดแถลงข่าวกับสื่อมวลชน
เกี่ยวกับกรณีหุ้นไอทีวีและแน่นอนเราพุ่งเป้า
กรณีที่มีการเปิดประเด็นใหม่คลิปและเสียงการประชุม
ดังนั้นเดี๋ยวไปดูว่าที่พักเก้าไกลคุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพัก
กำลังแถลงอยู่ตอนนี้เลยนะฮะให้คุณผู้ชมได้ไปฟัง

ของคดี ถ้าผลคดีสิ้นสุดลงแล้ว
ทางบริษัทก็จะพิจารณาทางเลือกที่เหมาะสม
ให้กับผู้ถือหุ้นต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพิจารณาจะจ่ายเงินปันผลอย่างไร
จะดำเนินธุรกิจต่อไปหรือไม่อย่างไร
หรือจะชำระบัญชีอะไรยังไง
ทางเราจะพิจารณาทางเลือกที่มีอยู่ทั้งหมด
และเลือกทางเลือกที่เหมาะสมให้กับ ผู้ถือหุ้นต่อไปนะครับ
นี่คือคำตอบของประธาน
ในที่ประชุม ผู้ถือหุ้นของ ไอ ที วี
คำตอบของนายคิมในที่ประชุมผู้ถือหุ้น
แสดงให้เห็นว่าณวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
ซึ่งหลังนะครับซึ่งนะครับ
นายคิมนะครับ

ที่ประชุมผู้ถือหุ้นและประธานกรรมการบริษัท
มิได้ทราบข้อเท็จจริง
ที่ว่าไอทีวีประกอบกิจการสื่อโทรทัศน์
และมีรายได้จากสื่อโฆษณาแต่อย่างใด
นายคิมเป็นประธานคณะกรรมการบริษัทนะครับ
ดังนั้นแล้วจะเป็นไปได้อย่างไร
ว่าแบบนำส่งงบการเงิน ที่ไอทีวีนำส่ง นะครับ
งบการเงินรอบปีบัญชีสิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบ
แล้วไปนำส่งในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพัน
หลังการประชุมผู้ถือหุ้นไม่กี่วัน
จะระบุว่ารายได้ของไอทีวีในรอบปี หก

โดยมีสินค้าหรือบริการคือสื่อโฆษณา

มิพักต้องพูดกล่าวถึงกรณีที่นายคิมได้ตอบผู้ถือหุ้น
ถึงแนวโน้มที่จะมีการชำระบัญชีปิดบริษัท
หลังจากทราบผลของคดีด้วยซ้ำ
จากข้อพิรุษนี้ ยังทำให้เกิดข้อสงสัย
เกี่ยวกับรายงานงบ
แสดงฐานะการเงินไตรมาสแรกของปี สองพันห้า
ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ ของบริษัท
เพราะในหมายเหตุประกอบงบการเงิน
งวด สาม เดือนที่สิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน

นี่คือหน้าสุดท้ายของหมายเห็นงบการเงิน
มีการระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
บริษัท มีการนำเสนอการลงสื่อให้กิจการที่เกี่ยวข้องกัน
และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท

มีมติรับทราบรูปแบบการดำเนินธุรกิจของบริษัท
โดยเป็นผู้ให้บริการลงสื่อโฆษณา
จากการที่บริษัทได้มีการให้บริการแก่บริษัทในกลุ่มข้างต้น
บริษัทจะรับรู้รายได้ในไตรมาสสอง

จะเป็นไปได้อย่างไร ทั้งๆที่ในวันประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งก็อยู่ในช่วงไตรมาสสอง ที่เป็นช่วงเวลาที่มีการรายงานงบแสดงฐานะการเงิน ของไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
ต้องรอผลคดีความให้สิ้นสุดเสียก่อน

ว่าหลังจากประชุมผู้ถือหุ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนแล้ว
ซึ่งประธานในที่ประชุมนะครับ ก็ได้ตอบว่ายังไม่มีการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับสื่อ
แต่ในหมายเหตุประกอบงบการเงินสำหรับงวดแรกนะครับไตรมาสแรกของปีนี้
กลับไประบุว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ย
มีมติรับทราบรูปแบบการดำเนินธุรกิจนะครับของบริษัท
โดยเป็นผู้ให้ให้โฆษณาลงสื่อโฆษณานะครับเป็นผู้ให้บริการลงสู่โฆษณา
อันนี้คุณผู้ชมฮะนี่ตัดสดให้คุณผู้ชมได้ฟังนะฮะ
คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพักก้าวไกลแถลงอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นประธานในการประชุม ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
ให้ข้อมูลที่อาจจะไม่ตรงกับการที่ไปขุดข้อมูลมาได้
เมื่อกี้คุณชัยธวัฒน์ก็ออกมาพูดหลายอย่างนะ
กับการตอบคำถามของคุณคิมสิริทวีชัย กับการประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกหก ที่มีความแปลก ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกทีนะฮะว่าก้าวไกลเขาแถลงและมีข้อสรุปอย่างไรจะดำเนินการอย่างไรต่อนะครับ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปมีคนเกี่ยวข้องหลายคนดังนั้นเมื่อเช้าเนี่ยคุณนิกแสงสิรินาวินนะได้พูดผ่านรายการสื่อนะครับก็คุยกับพี่สรยุทธ์แหละ นะครับ เออนะฮะ ค่ะ กรรมกรข่าวนะ
บอกว่าในวันประชุมเนี่ยผมให้คุณภานุวัฒน์ขวัญยืน ซึ่งเป็นคนที่ซื้อหุ้นไอทีวีต่อจากผมทั้งหมดเนี่ย เป็นคนถามคำถามจริง โดยที่มีผมเนี่ยก็นั่งฟังการประชุมร่วมกันอยู่ด้วย ผมยืนยันไม่มีใครจ้างวานผมเพราะผมทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะฮะและขออย่ายุ่งกับคุณภานุค่ะ วัฒน์ซึ่งคุณภานุวัฒน์เนี่ย
เป็นเจ้าของคลินิกแล้วคุณภานุวัฒน์เป็นผู้จัดการใช่ฮะคุณนิกยืนยันเลยไม่มีใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งนั้นเลยเพราะเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยในรายการเนี่ยก็มีคุณวิโรธละคณะอดีศรเนี่ยของก้าวไกรเขาอยู่ด้วยเขาถามนิกนิกระวังนะถ้ามีคนอยู่เบื้องหลังนิกระวังนะเดี๋ยวติดคุกติดตาร
คุณนิกบอกผมก็มีจุดยืนของผมนะครับอะนี่คนที่เกี่ยวข้องคนหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็มีคนที่ออกมาวิเคราะห์เรื่องของคลิปเทปที่ มีทั้งภาพทั้งเสียงที่คุณแยมฐาปนีเปิดประเด็นไปนั่นก็คืออาจารย์สมชัย ค่ะ
ใช่อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์คือ

ดูคลิปซ้ำไปซ้ำมาวนเป็นสิบรอบแล้วนะ
ข้อสังเกตของอาจารย์สมชัยมีอยู่สี่ข้อค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งก็คือคลิปมีการสะดุดระหว่างเอ่ยถามคำถามแล้วก็คำตอบที่สำคัญ
มันเหมือนกับว่ามันอัดแบบไม่ต่อเนื่องเหรอ
ริมก็คือการคัดชนนะตัดแล้วก็มาคัดชนกันหรือเปล่า
ข้อสองเนี่ยคือตัวของอาจารย์สมชัยโทรหาคุณแยมถัปปนี
ช่วงใกล้เที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ค่ะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
แยมเทปเนี่ยไม่สมบูรณ์หรือเปล่า
คุณแยมบอกว่าได้เทปมาครบส่วนที่นำเสนอ

ไอ้ที่สะดุดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตขณะที่ประชุม

และสามอาจารย์บอกว่าโทรขอความคิดเห็นจากผู้สื่อข่าว

บอกว่าโอกาสที่จะคัดชนหรือว่าทริมบางส่วนแล้วมาต่อกันเนี่ย
มันก็เป็นไปได้เพราะว่าภาพสะดุดมุมกล้องขยับ
รวมถึงข้อสี่อันนี้อาจารย์บอกว่าต้องรอบคอบนะ
หาผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์แล้วก็ขอคลิปเต็มถ้าเกิดมีนะ
เอามาดูเลยจะยืนยันได้ดีที่สุดนะคะ
อาจารย์ก็ออกมาวิเคราะห์แบบนี้นะ
ส่วนคนที่เกี่ยวข้องอีกคนนึงคุณคิมสิริทวีชัยอย่างที่บอกไป
ประธานการประชุมมีความเคลื่อนไหวอะไรไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วทางคุณคิมเองจริงๆ ก็ดำรงตำแหน่ง
มีการออกเอกสารชี้แจ้งถึงกรรมการ
และผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ระบุตามข้อความในจดหมายฉบับนี้เอกสารเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่เห็นหน้าจอว่า
ถือหุ้นอยู่ในสัดส่วนร้อยละห้า
เป็นที่สนใจต่อสาธารณประชาชนจำนวนมาก
ทางบริษัทรับทราบข้อมูลและให้ทางคณะกรรมการ
หากมีประเด็นใดที่ต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริง
เพื่อให้มีความโปร่งใสเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลและกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ
ตอนนี้แหละในโซเชียลกำลังติดแฮชแท็กอย่างหนักเลยนะ
เรื่องของรายงานการประชุมแบบนี้นะครับ
แล้วก็อยากให้ทางประธานกรรมการรวมถึง การประชุมเนี่ย

ที่บันทึกการประชุมทั้งหมดเอาออกมาให้สื่อได้ตรวจสอบ
เอาออกมาให้หน่วยงานได้ตรวจสอบให้ประชาชนได้ฟังกันแบบเต็มหรือเปล่า

คนที่เกี่ยวข้องที่สำคัญสุดอีกคนหนึ่งคือคุณพิธาครับ
เมื่อเช้าคุณพิธาเข้าพักก้าวไกลนะ
ไม่ได้ตอบคำถามสื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
เดินยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าพักนะครับ
แล้วก็นักข่าวพยายามตะโกนถามคุณพิธากังวลใจไหม
คุณพิธาว่าไงฟังเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่แหละฮะคือทั้งหมดทั้งมวลของข่าวร้อนประจำวันนี้เลยนะครับ
ก็รอติดตามความคืบหน้าเดี๋ยวในข่าวเที่ยงรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบแน่นอนนะฮะ
โดยเฉพาะการแถลงของทางคุณชัยธวัฒน์จากก้าวไกลนะคะ